อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
ใจยังคงร้องครวญเช้าค่ำ
นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ
นี้ด้วยน้ำตา รอบนี้ไม่ธรรมดาทำนองดีมาก
นะมีเอื้อนให้ด้วยนะคะนะคะแสดงว่าชอบเพลงนี้นะคะ ค่ะพี่เกดแก้วเสียงดีนะเนี่ย ชอบค่ะ

เรียกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
ก็ฟังฟังกันดูแล้วเพลงนี้ก็เนื้อเพลงก็ไม่ได้
ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนักหนานะฮะ
เกดแก้วถ้าไม่นับเรื่องเราไม่สบายนี่นะ
เราก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากเลยคนหนึ่ง
เพราะว่าเป็นคนมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้ม

แต่หมอเขาไม่เชื่อว่าเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
เขาบอกว่าคุณก็คุยดีดีแต่ทำไมคุณไม่โรคซึมเศร้า

มันยังไม่หายค่ะมันก็ยังซึมอยู่ถ้าอยู่คนเดียวแบบ

ก็คิดเศร้าอยู่ลึก บางทีมันเป็น
มันเป็นเกี่ยวกับเคมีในร่างกาย

ว่าคิดไปเองหรือว่าอะไรเป็นโรค

แต่ถ้าเกิดคุณป่าบอกร้องได้นี่
อาการมันจะดีขึ้นมาสักนิดนึงไหมคะ

บอกเขาเลยค่ะบอกแหมถ้าร้องได้นี่อาการจะดีมาก
ดีค่ะมันไม่ต้องได้กินยาเลยนะคะ

เอาละค่ะอาจารย์หมอสันติสุขค่ะ

มาฟังคำเฉลยกันนะคะขอให้โชคดีค่ะพี่
ดูกันนะครับสำหรับเพลงที่สองนะครับ

คุณเกดแก้วนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
เกรดแก้วร้อง

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

โอเค

ไม่เคยเห็นเงินหมื่นเลยค่ะ ไม่เคย อะไรนะคะ

นาน นานเท่า

เขียนด้วยใจ

ฟูเยอะเลย เรียกว่าสำหรับ

เองร้องได้ นะ ค่ะ

มันไม่ไหวค่ะก็ต้องนั่ง

ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กับ
สามีอยู่กับลูกลูกได้มีโอกาสไปเรียนหนังสือ
สามีมีโอกาสได้อยู่เป็นหัวหน้าครอบครัว
อยู่ดูแลลูกเมียนะครับก็มาเชียร์เธอได้
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับในครั้งต่อไป
วันเสาร์และวันอาทิตย์ครับคุณผู้ชมไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
รายการของเราก็เหมือนขุมพลังค่ะคุณผู้ชม
แต่เขาก็สู้กันอย่างสุดชีวิตเลยทีเดียวค่ะ
อีกรายการหนึ่งเหมือนกันค่ะพี่เอชายามิชัยรออยู่
กับเกมต่อชีวิตค่ะ ครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ
ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน นี่แหละท่องให้แม่นๆบทเพลงพี่เกดแก้วตามตัวช่วย พี่เซฟเรียกคุณแม่ว่าอะไรคะ ก็แม่ครับ ครับผม แล้วคุณแม่เรียกพี่เซฟว่าอะไรคะ ก็เรียกไอ้เซฟนั่นแหละ มันไม่มีหนทางที่จะหาเงินช่วยสามีได้แล้วค่ะก็พอดีเจอรายการนี้
เป็นรายการที่แบบคนยากคนจนอย่างเราก็ยังมีหวังนะเนี่ย
ไม่ได้มากก็ได้น้อยแหละถ้าได้ไปอย่างนี้ค่ะ

นี่รายการร้องได้ให้ล้านนะคะ
โอ้ดีใจค่ะดีใจตั้งแต่

แสงสว่างสาดส่องมาที่หลังคาที่ลำปางแน่
มันมาตั้งแต่หมื่นแรกแล้วค่ะ สองขาคู่นี้